คุณผู้ชมเชื่อเรื่องเวรกรรมไหมคะ?

ลองฟังเรื่องนี้ดูเป็นเรื่องสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์
ลูกชายค่ะบังคับแม่ให้อดข้าวอดน้ำ

จะได้ฮุบสมบัติฮุบที่ดิน
ตัวเองจะได้มีเงินไปกินเหล้า แต่สุดท้ายแล้วเรื่องมันกลับตาลปัตรค่ะ
ตัวเองตายซะเอง ตายคาบ้านอยู่สี่วันกว่าจะมีคนพบเป็นศพ อืม
เกิดอะไรขึ้นกับเขาติดตามจากรายงานนะคะ เออ ลูกชาย มันบ่ให้กิน มันตีแม่นำหัวนี่ปูดหมดเลยมันตี อยากให้แม่ตายแม่ อืม
นี่คือคำพูดของคนเป็นแม่ที่รอดตายจากการอดข้าวมานานถึงสี่วัน
ด้วยเพราะลูกชายที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กสั่งห้ามกินข้าว
หวังให้แม่ตายเพื่อจะได้ฮุบสมบัติแต่สุดท้ายทุกอย่างกลับตลปัด
คนที่ตายกลับกลายเป็นลูกชายเสียเองเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุอยู่ภายในบ้านพัก
เป็นเรื่องที่ชาวบ้านพูดกันถึงเรื่องเวรกรรมตามทัน
ไปดูความสลดของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวาน
ตำรวจสพสตึกรุดไปตรวจสอบชนะสูตรพลิกศพนายทองดีสารางามอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
นอนตายกลายเป็นศพหมกบ้านในตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
พบทองดีตายคามุ้งมานานกว่าสี่วันจนร่างกายเน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง
ตำรวจจึงส่งศพผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาล ในบ้านหลังนั้นไม่ใช่เจอแค่ศพ
แต่ว่ายังพบร่างของนางนวลสารางามอายุแปดสิบสองปีแม่ของผู้ตายและเป็นผู้ป่วยติดเตียง
นอนอยู่ในมุ้งเดียวกันทันทีที่ยายนวลเห็นเจ้าหน้าที่ก็รีบพูดขึ้นมาว่ายายหิว
ข้าวไม่ได้กินมานาน สามสี่ วัน ตอนนี้อยากกินข้าวกับปลาร้าบอง นี่คือประโยคแรก
ทั้งหมดให้ฟังบอกว่าอยู่กับลูกชายสองคน
เมื่อสิบปีก่อนป่วยติดเตียงกลายเป็นคนพิการ
หลังจากนั้นลูกชายได้ถือบัตรคนชะลาและบัตรผู้พิการเอาไว้

ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาชีวิตก็อยู่ด้วยความยากลำบาก
เพราะลูกชายเอาเงินไปซื้อเหล้ากินจนหมด
แต่คำพูดที่ทำให้ทุกคนต้องสะดุดฟัง
นั่นคือประโยคที่บอกว่าลูกชายทำเหมือนจะฆ่ากัน
ไม่ให้กินข้าวให้กินแต่น้ำเปล่าหวังให้ตาย
เพราะอยากได้ที่ดินกลับบ้านเอาไปขายเพื่อเอาเงินมาซื้อเหล้ากิน
และทุกครั้งที่ลูกเมาจะทำร้ายทุบตี
ชาวบ้านแถวนี้เอือมระอาแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเพราะไม่อยากมีปัญหา

เขาสิให้ยายตาย
น้ำดีๆน้ำซื้อน้ำหยังเขาก็บ่ให้กิน
เขาให้ยายกินน้ำประปานี่ก็กินน้ำประปาได้นี่
เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเรื่องน่าเศร้าสลดใจยิ่งนักชาวบ้านพูดกันปากต่อปาก

หวังจะฆ่าแม่เพื่อฮุบสมบัติแต่สุดท้ายต้องมาตายเสียเอง
ฐานน้ำใจหลั่งไหลสู่ยายนวลทั้งหน่วยงานราชการและชาวบ้าน
ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือมีการปฐมพยาบาล
หาที่อยู่ที่อาศัยที่ปลอดภัยให้นำอาหารน้ำดื่มไปให้
โดยยายนวลได้ดื่มน้ำบริสุทธิ์ถึงกับออกปากว่า
รสชาติอร่อยกว่าน้ำปลาปลาที่เคยดื่มมาสิบปี
ตลอดเวลายายนวลยังบ่นหาลูกชาย
บอกเสียใจเพราะยังรักและคิดถึง
แม้ที่ผ่านมาจะโดนลูกชายทำร้ายทุบตีแต่ก็ไม่เคยปริปากบ่นขอชีวิต
เพราะไม่อยากทำให้ลูกต้องเสียใจ
ก็ได้แต่อดทนรอถึงวาระสุดท้าย
แต่ถ้าว่าเวรกรรมมีจริงกรรมติดจรวด
หยิบยื่นความตายให้กับลูกชายก่อนได้สมบัติ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นี่ไม่ใช่ละครด้วยนะนี่เรื่องชีวิตจริงเลยนะคะ อืม อืมสลดจังเลย หวังว่าจะมีคนดูแล